ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

เกมต่อ
ชีวิต สวัสดีครับ
และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

อีกทั้งยังถูกซ้ำเติมด้วยโรคระบาด
แต่เพราะยังมีครอบครัวที่เป็นเหมือนลมหายใจ
จึงทำให้สู้ต่อไหวจนถึงวันนี้

เป็นมาหลายโรคจ้ะสมัยก่อนประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
เป็นไวรัสตับปวดเมื่อยนอนไม่หลับทั้งคืน
เวลาที่อาการมันกำเลิบแฟนมาเอาเชือกกันผูกขา
ผูกขึ้นไปจะให้เลือดมันไหลเวียนสะดวก
ก็เอาผ้าขาวม้าผูกไว้กับหลังคาให้สูงแล้วก็เอาขาเขาก็โยงขึ้นไป
แล้วก็นั่งบีบนวด
นอกจากนั้นป้าก็เป็นโรคกระดูกทับเส้นปลายประสาทจ้ะ
มันปวดเมื่อยขาเดินไม่ไหวทรมานมาก
เวลาปวดหนักลุงก็ไปนึ่งลูกประคบมาประคบให้ค่ะ
ผมทำสวนเสร็จมาตอนเย็นผมก็มานวดบีบ
จนกระทั่งว่าเส้นมันนิ่ม
แม่เขาเป็นโรคหลายโรคอะค่ะทับซ้อนกันเยอะ
ก่อนจะไปโรงเรียนนะคะก็ต้องจัดยา
เตรียมอาหารให้แม่ก่อนแล้วก็ค่อยไปโรงเรียน
เวลาโรคหัวใจกำเริบมันจะเจ็บ
ใจสั่นหายใจไม่สะดวก
ตอนนั้นป้ายังไม่รู้ว่าเป็นลูกหัวใจ

พีลา

แม่

แม่
ยายหมื่นเหนื่อยเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับคนจะขาดใจจะช็อก
แม่เป็นไรนะ
วันรุ่งขึ้นก็พาแม่ไปหาหมอครับ
ขี่รถไปตามถนนลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อ
ทุลักทุเลมากกว่าจะถึงโรงพยาบาลก็ประมาณยี่สิบกิโลได้
โรงพยาบาลหมอก็บอกว่าถ้าช้าอีกชั่วโมง หมดลมหายใจ
ถ้าวันนั้นแม่เป็นอะไรขึ้นมาค่ะยังไม่รู้เลยค่ะว่าชีวิตจะหันไปทางไหน
เวลาย่าป่วยผมก็ไปนอนบนเพื่อนย่าด้วย

ผมก็บอกย่าว่าหายหายไวนะครับ
แต่เดิมนะฉันนั้นเป็นคนนครศรีธรรมราช
เมื่อสิบหกปีที่แล้วนะป้าก็ยกครอบครัวมาที่สวนพึ่งราชบุรี
ช่วงแรกผมก็ปลูกยาง
ปีแรกไม่รู้ว่าอากาศมันไม่เหมือนกับทางใต้

พอปลูกยางได้เก็บเป็นน้ำยางแล้ว
ปลูกกล้วยปลูกมะละกอด้วย

พอเราโตขึ้นเราก็มีความคิดที่จะแบบ
ทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะมาช่วย
เวลากงไปรดต้นไม้
ผมก็ไปช่วยรถด้วยครับ

ทำเป็นห่อยาวก่อนแล้วเป็นไส้กล้วยตาก

ก็เลยเปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวข้าวห่อของชาวกะเหลี่ยง
ก็ตั้งชื่อว่าข้าวเหนียวปิ้งมือถือ

ขอยอำนวยผล
ต่อมาก็เกิดโรคโควิดขึ้นมา
ไปขายของตลาดไม่ได้ตลาดหยุด

นอกจากตัวเองไม่สบายแล้วป่วยแล้ว
ยังมีแม่แก่เก้าสิบเอ็ดปี

ตัวอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อม

ก็หนูได้ทุนนะคะ
เราจะเรียนจบเรียนปริญญาตรีก็ได้

ด้วยทางที่ว่าบ้านเราลำบาก

ถ้าอยู่บ้านเราก็ไม่สามารถเรียนได้

ตัวหนูไปเรียนอยู่มหาลัยใช่ไหมคะ

วันวันไหนที่แม่หนูจะล้มป่วย

เสี้ยววินาทีเดียวหนูก็ไม่สามารถกลับมาดูแม่ได้

อยากจะซื้อเครื่องสูบน้ำให้แฟน

เครื่องสูบน้ำมันก็เก่า

คือเราปลูกผักที่จะไปขายข้างนอกก็ไม่ได้
แล้วใช้ในครัวเรือนก็ไม่ได้

จะต้องเอามาดูแลป้าหมื่นก่อน
อยากจะให้ยายหมื่นสุขภาพดี
อยากจะอยู่กันได้ไปนาน
ทุกวันนี้ที่จะอยู่ได้ครอบครัวให้กำลังใจคือแม่คือสามีคือลูกคือหลาน
จะสู้ชีวิตต่อไปไม่ยอมแพ้และไม่ยอมท้อ
เกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่หมื่นนะครับจากจังหวัดราชบุรีครับ
แม่พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับหนู
แม่หมื่นจริงแล้วคือโรคอะไรก่อนเลยแม่ที่แม่เป็นที่ตรวจเจอ

ตัวมันจะเหลืองตาเหลืองมืออะไรเหลือง
เวลาไปเจาะเลือดคือจะไม่ค่อยมีเขาจะบีบ
เลือดมันจะออกมาสีส้ม ไม่ใช่สีแดงมันไม่ค่อยมีเลย
เลือดน้อยแล้วก็ไม่มีแรงแล้วมันจะปวดเมื่อยมาก
เหมือนกับโรคทับเส้นปลายประสาทแต่ว่าเราเราเมื่อยไปทั้งตัว
ก็ถึงได้พ่อก็ต้องเอาไอ้ผ้าขม้าเนี่ยมาถ่วงขา
เพื่อยกเอาไว้มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหรอแม่เหรอ?

แล้วอย่างนี้เวลาพ่อไม่อยู่ทำไงอะครับ
แม่ก็นอนลาบกับพื้นแล้วก็ดัดตัวคือรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น
ทำยังไงก็ได้ทำท่าไหนก็ได้คือให้ตัวเองดีขึ้น
มันดูดซึมสารอาหารในร่างกายเราไปหมดเลย
มันจะทำให้แบบร่างกายในข้างในเราอะค่ะมันซุดตามไปด้วย
มันทำลายระบบของแม่ไปหมดเลย หมดเลย
แล้วทำให้ส่งผลมาจนถึงโรคกระดูกทับเส้นปลายประสาท
แล้วอาการมันเป็นยังไงแม่ มันมันจะเมื่อยอยู่
ซีกหนึ่งมันไม่รู้สึกเจ็บทำยังไงก็ได้มันไม่เจ็บ
มันจะเมื่อยตรงเส้นนี้แหละข้างขาค่ะ
มันจับนั่งไม่ได้หมอว่า ถ้าผ่านะหมอบอกสามหมื่น
แต่ทุกวันก็ยังไม่ได้ผ่าเพราะ เงินมันไม่พอที่จะไปจ่ายตรงนั้น

ก็คือต้องได้รับการผ่าตัดแต่ก็ยังไม่ได้ผ่า

เบื้องต้นแม่ก็ดูแลแบบนี้นั่งแล้วก็เอาหมอนอัดไว้
ตรงนี้ก็ลานั่งก็ต้องยกขาขอโทษนะ ต้องนั่งแบบนี้
ให้นั่งได้พอดี สรีระ พอดี พอดีเนี่ย

แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่าเริ่มลามไปที่กระเพาะอาหาร

คือกินแล้วมันไม่ค่อยย่อยอะ
เช่นเรากินแข็งของฝรั่งอะไรเนี่ย
ไม่ได้ต้องปั่นอะไรที่เป็น
เป็นผักเป็นอะไรก็ใส่แล้วก็สับให้ละเอียด
อันนี้มันมาจากไวรัสไหม

เพราะว่ามันสารอาหารมันไม่มีอะไรแล้วค่ะ
คือระบบในร่างกายของเรามันแทบจะทำงานน้อยลง
เลยทำให้เขาพอพอมาถึงกระเพาะเนี่ยเขาเป็นโรคกระเพาะ
แล้วทำให้การย่อยมันน้อยลง
ก็เลยอาหารก็ต้องเป็นของอ่อน

คุณลำบากจังเลยอะการใช้ชีวิตน่ะ

เป็นโรคหัวใจสั่น คือเหนื่อยแล้วก็เจ็บ แล้วก็ตอนคิดมาก ตอนมีเรื่องเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะแบบกังวลพอกังวลแล้วเขาก็จะแบบสั่นใจสั่นไปหมด
เห็นบอกมีเหตุการณ์หนึ่งที่พ่อเล่าในเรื่องนั้นน่ะ
หมอบอกว่าถ้ามาช้าอีกชั่วโมงนึง
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปตรวจอะไร
ช่วงนั้นก็ตอนตอนที่ว่าเขาเป็นไวรัสตับ
บีอักเสบบีใหม่ๆพอกลับลงมาจากเก็บผักเนี่ยคือเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว
พูดถึงนะว่าหนทางแค่จะไปโรงพยาบาลมันก็ลำบากอยู่แล้วนะ

จากตรงนั้นมาถึงข้างนอกก็ประมาณสามกิโลค่ะ
ใช้เวลาเดินทางนานไหมลูกสามกิโลลูกก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ก็คิดแต่ว่าก็อย่างนี้ก็ยกมือไหว้ไปตลอดบอกว่าขอให้เขารอดชีวิตไว้
แม่ล่ะครับผู้ชายคนนี้ดีมากขนาดไหนครับแม่

บางทีป้าก็มีปากเสียงเขาก็ไม่ยอม
เขาก็บอกว่าเธอสบายใจฉันทำได้ทุกอย่าง

แต่ตอนนี้หนูก็ช่วยทางบ้าน

ถ้าตอนที่ไม่มีโควิด
ตลาดยังเปิดก็ช่วย

ก็เป็นขนมรังพึ่งค่ะ

ของแม่หมื่นต้องไม่ธรรมดา

ที่ให้เรียกว่าข้าวปิ้งมือถือคือ
เราจะเรียนแบบแบบของกะเหลี่ยงเขา
ห่อข้าวเหนียวก่อนแล้วเอาไม้มาเสียบ
เอาไม้มาเสียบทีกลายเป็นข้าวเหนียวปิ้งมือถือ

ตอนนั้นได้ไอเดียมาจากหัวหน้าพัฒนาเกษตรชุมชนค่ะเขา
ให้ไอเดียเขาว่าป้าหมื่นเนี่ยเอาไม้เสียบสิจะได้ไม่เลอะมืออะไรประมาณนั้นนะคะ เห็นบอกว่าขายดิบขายดีเลยใช่ไหมแม่

ถ้าอีกวันอาทิตย์อีกวันหนึ่ง

ครั้งก่อนที่จะไปขายก็ให้ได้สิบโล
ดีใจเลยไหมตอนนั้นน่ะยิ้มออกเลยอะสิ
ใช่ค่ะมันมีกำลังใจว่าเราขายได้
เพราะซ้ำกรรมซัดมาทันที
เฉินกับโรคระบาดคือโควิด
สิบเก้า ระลอกไหนครับ
มันมากระทบตั้งแต่รอบแรกแล้วค่ะพี่
เพราะว่ารอบแรกเราขายมาแล้วเราได้น้อย
ต้นทุนเราก็ต้องลงใช่ไหมคะ

แล้วรอบที่สองสั่งปิดอีกแล้วเรามีเงินก้อนอยู่แค่สองพันนะคะ

ข้าวเหนียวทั้งสิบโลนั้นหายไปหมดเลยค่ะ
ทั้งทุนทั้งอะไรต่ออะไรคือไม่ได้อะไรเลย
และไอ้ที่เราลงไปตั้งสิบโลเนี่ยทำยังไงตอนนั้น
แจกไปทั่วแจกทุกอาทิตย์เลยขาดทุนทุกอาทิตย์เลย
แล้วหนูทำยังไงกันล่ะแล้วกับอาชีพค้าขาย
ก็หยุดค่ะหยุดตรงนั้น
แล้วตอนนี้รายได้จากครอบครัวมาจากอะไรกันนะครับ

ก็คือตอนนี้ก็คือกรีดยางเลย
แต่อีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คือเห็นบอกว่าแม่ทำมานานแล้วด้วย
ปลูกผักเหรอครับสวนครัว

พ่อเป็นผู้ปลูกและผู้ดูแล

ตอนนี้ก็มีตะไคร้มีมะกรูดมีถั่ว
ก็ปลูกไว้กินตลอด

ก็ขอมารับซื้อที่บ้านนะลูกคนที่อยู่ในกรุ

ดีครับยังอุดหนุนจุนเจือกันนะ
จากวิกฤตที่มันถาโถมเข้ามาเนี่ย
จริงแล้วครอบครัวเนี่ยได้กำลังใจมาจากไหนกัน

คือทำให้เรามีกำลังใจขึ้น
อิดหนูช่วยอะไรบ้างครับช่วยงานบ้านอะไรบ้างลูก

ไส้เผือก ไส้ถั่ว ไส้กล้วย ไส้กุ้ง
นี่คุณย่าป่วยรู้ป่ะลูก

แม่จริงแล้วตอนนี้ที่บ้านก็ยังมีสมาชิกอีกคนเหรอครับ

แต่ว่าแม่ขออยู่กับน้องชาย

ปีนี้เข้าย่างเข้า เก้าสิบเอ็ด ปี

แม่หมื่นจริงแล้วเป้าหมายของเราในวันนี้

คืออยากได้ปั๊มดูดน้ำสักตัวหนึ่ง
และอีกเครื่องเก่าเราใช้มานานแค่ไหนล่ะครับ

นานมันสิบปีแล้วลูก

เพราะฉะนั้นเขาก็คือเครื่องทุ่นแรงเราเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเหมือนลมหายใจเหมือนแขนขาเราเหมือนกัน
พ่อล่ะครับพ่อจะเอาเงินทุนไปทำอะไรครับ
เป็นพ่อก็คืออยากจะได้เงินไป รักษาเขาก่อน
นั่นคือความหวังของพ่อเลยใช่ไหมครับที่มาในรายการ

เขาไม่ได้พูดประเด็นนี้กับแม่มาก่อนนะครับคุณผู้ชม
สูบน้ำตอนแรกเห็นว่ามันสำคัญ
แต่ตอนนี้ชีวิตผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าเครื่องสูบน้ำ
เอเชีย ถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งเอเชียอยากขออะไรลูก
อยากให้แม่อยู่กับหนูจนเห็นหนูประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต
บุญกุศลที่พี่เอทำมานะลูกก็ขอให้พรนี้สำลิดผลนะลูก
ขอให้แม่ได้อยู่เห็นความสำเร็จของหนู

คุณผู้ชมครับยาขนาดไหนก็ไม่สู้ยาจากหัวใจของคนในครอบครัว
ช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่หมื่นจากจังหวัดราชบุรี
สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวเกมต่อชีวิต
รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่หมื่นจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่หมื่นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
แม่หมื่นครับ ตื่นเต้นไหม ค่ะ

สบายนะแม่นะคำถามเนี่ยออกแบบมาเพื่อครอบครัวของเรา
มีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องเนี่ยแม่มั่นใจเรื่องไหนแม่เลือกตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวเหนียวปิ้ง
เรื่องที่สองอำเภอสวนพึ่ง
เรื่องที่สามไม้พิรมพร
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ข้าวเหนียวปิ้งมือถือเนี่ยมีไส้อะไรบ้างจ๊ะแม่ค้าจ๋า
มีไส้กล้วยแล้วก็ไส้เผือกไส้กล้วยตากไส้ถั่วลิสงไส้ถั่วดำแล้วก็ไส้กุ้ง
มันอร่อยกว่าเจ้าอื่นยังไงครับ
อร่อยตรงว่ามันห่อมันเล็กกับพอคำแล้วก็มีมือถือแล้วถือทานได้เลยแล้วก็โทรได้ด้วยนะ

เอาละครับพร้อมไหมครับแม่ครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้าวเหนียวนะฮะนึ่งสุกแล้วนะครับแล้วก็จะมีไส้นะฮะมีไส้เผือกปั้นไว้

แล้วก็มีไม้เสียบนะครับมีใบตองมีถาดให้มีน้ำมีอุปกรณ์เรียบร้อยเลยนะครับออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ ห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่ครับเดี๋ยวแม่ต้องทำแบบนี้ มีสองไส้ด้วยกันแต่จะกี่ไม้ก็ว่ากันไปแต่แม่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

น้องเอเชียเชิญครับ โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือห่อข้าวเหนียวปิ้งและเสียบไม้จำนวนยี่สิบไม้ภายในเวลาสามนาที
วันหนึ่งห่อข้าวเหนียวปิ้งมือถือวันละแปดร้อยห่อขายได้หมดเลยข้าวเหนียวปิ้งมือถือแม่อร่อยมาก
โจทย์ข้อนี้เข้าทางแม่เลยช่วยเชียร์แม่ด้วยนะ
แม่ต้องห่อไส้กล้วยสิบ ไส้เผือกสิบถูกไหมฮะอย่างละสิบนะครับพร้อมไหมครับ

พร้อมแล้วเริ่มครับ
บ้านเชียร์เราอยู่ด้วยนี่ให้กำลังใจพี่ใช่ลูก
ตอนนี้ยังเป็นไส้กล้วยอยู่นะครับสองไม้ผ่านไปแล้วเนี่ยม้วนไวมากเลยอะ โอ้
เร็วเร็ว
สู้
เร็ว
ถ้วยเท่าไหร่แล้วลูก

ครบแล้วนะฮะตอนนี้มาไส้เผือกแล้วนะครับเหลืออีกสิบไม้เท่านั้น

นี่ก็เป็นหนึ่งในสี่นะครับ
สิบสี่แล้วครับ
ห้านะฮะ เท่าไหร่ลูก หกนะ
เร็ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับยี่สิบห่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

หมื่นยังไม่หมดหน้าที่นะครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
เป็นพ่อดีกว่า พ่อละ พ่อละนะครับ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อระตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่องอำเภอสวนพึ่ง เรื่องไม้พิรมพร เรื่องบ้านของเรา
เรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล บ้านของเราค่ะ
บ้านของเรานะครับขอเชิญพ่อระมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อครับบ้านของเรานะแม่เลือกให้นะครับ
จ๋าเก้าอี้ตัวนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของบ้าน
เก้าอี้ตัวนี้วางอยู่ที่สนามข้างบ้านนะลูก
สนามข้างบ้านนะใครเป็นคนซื้อมาครับพ่อ

พ่อก็เคยเห็นนะอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้แหละ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งใดต่อไปนี้ ไม่ปรากฏอยู่บนลายเก้าอี้
ตัวเลือกที่หนึ่งหมวกตัวเลือกที่สองแก้วน้ำ
ตัวเลือกที่สามบัวรดน้ำตัวเลือกที่สี่องุ่น

เก้าอี้ตัวนี้ซื้อมาได้แค่สามวัน

แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีลายอะไรบ้าง

ตัวเลือกที่สามบัวรดน้ำ
ตัวเลือกที่สามบัวรดน้ำครับ
น้องเซียนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเอเซียครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง อำเภอสวนพึ่ง ไม้พิรมพร ความรู้ระดับชั้นอ
น้องเอเชียมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เกิดจังหวัดอะไรลูก นครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วย้ายมาอยู่นี่กี่ปีแล้วลูก

ส่วนพึ่งเรามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างเอ่ยแนะนำหน่อยสิ อืม น้ำตกก็ หินหล่นค่ะ
แก่งส้มแมว น้ำตกเก้าโจร แล้วก็น้ำร้อนบ่อคลึง
ทานน้ำร้อนบ่อคลึงที่อยู่ใกล้กับน้ำตกเก้าชั้นนั่นเองเคยไปไหม
เคยค่ะ คือสถานที่นี่แหละ ที่เอ่ยเอ่ยกันมาเนี่ย
สมาธิดีนะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผ่านน้ำร้อนบ่อคลึงเสียเงินค่าผ่านประตูค่าบำรุง
ท่านละกี่บาท ตัวเลือกที่หนึ่งห้าบาท
ตัวเลือกที่สองสิบบาทตัวเลือกที่สามสิบห้าบาทและตัวเลือกที่สี่ยี่สิบบาท
ไปบ่อน้ำร้อนบ่อคืนตั้งแต่ปสามปสี่ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องเสียค่าผ่านประตูเท่าไหร่ค่ะ
ช่วยเชียร์ให้หนูตอบให้ถูกด้วยนะคะ ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบบาทค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบบาทครับ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนนะฮะในบ้านเรา ก็คือตัวเล็กหนุ่มน้อยของเรา
เอเชียจะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
เลือกให้ดีนะ เรื่องไม้พิลมพร และเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ความรู้ระดับชั้นอนุบาลค่ะ ความรู้ระดับชั้นอนุบาลนะครับ
ขอให้โชคดีครับ ขอเชิญน้องอิดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อิดเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ ชั้นอนุบาลสามครับ
โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนตชดบ้านท่าหมินตำรวจตระเวนชายแดนครับ
อะพร้อมไหม พร้อมนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้เกี่ยวกับอาชีพนี่แหละลูก พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากไฟไหม้ เราควรขอความช่วยเหลือจากใคร
ตัวเลือกที่หนึ่ง คนขับรถเมย์ ตัวเลือกที่สองแม่ค้าขายขนม
ตัวเลือกที่สามพนักงานดับเพลิงตัวเลือกที่สี่บุรุษไปรษณีย์
อาชีพที่หนูรู้จักมีอาชีพตำรวจ ทหาร
ข้อนี้ง่ายมากเชียร์อิดด้วยนะครับ ตัวเลือกที่สามครับ พนักงานดับเพลิงครับ

ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าครอบครัวของแม่หมื่น
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่หมื่นจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
แต่ภาวนาว่าขอให้โชคดีพร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอให้โชคดีนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
เวลากงไปรดต้นไม้ ผมก็ไปช่วยรดด้วยครับ ตอนย่าหมื่นทำข้าวเหนียวผมก็ไปช่วยด้วยครับ เวลาย่าป่วยผมก็ไปนอนบนเพื่อนย่าด้วย ให้กำลังใจย่าครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ หากไฟไหม้ เราควรขอความช่วยเหลือจากใคร
ตัวเลือกที่สามครับพนักงานดับเพลิงครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

หากไฟไหม้เราควรขอความช่วยเหลือจาก
รถดับเพลิง
รถดับเพลิงหรือพนักงานดับเพลิงนะครับ
ครอบครัวของแม่หมื่นจากราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรกนะครับ
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

นะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องข้าวเหนียวปิ้งครับ

แต่ฉันยังมีกำลังใจสู้ชีวิตมาได้อยู่ทุกวันนี้
เพราะฉันได้ความรักจากครอบครัวของฉัน
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ

และเสียบไม้จำนวนยี่สิบไม้ภายในเวลา
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า

ก็ต้องมาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

ดีใจสุดที่จะพรรณนาได้
นาทีนะคุณผู้ชมนะแต่ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
๒นาทีห้าสิบหกวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของแม่หมื่นนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางหลังนี่แหละ อีกสองข้อ
ข้อต่อไปนะครับจากเงินหมื่นเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แล้วจากหนึ่งแสนบาทเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อนะฮะว่าจะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับในวันนี้จากเรื่อง
อำเภอสวนพึ่งครับ
ก็หนูได้ทุนนะคะเราจะเรียนจบเรียนปริญญาตรีก็ได้
แต่ว่าหนูเลือกตัดสินใจจบที่มหกด้วยทางที่ว่าบ้านเราลำบาก
ไม่มีใครช่วยงานที่บ้านค่ะแม่ก็ไม่สบายพ่อก็แก่ตัวขึ้นทุกวัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ทานน้ำร้อนบ่อคลึงเสียเงินค่าผ่านประตูเป็นค่าบำรุงท่านละกี่บาท

ทานน้ำร้อนบ่อคลึงนะฮะเสียค่าผ่านประตู
เพื่อเป็นค่าบำรุง
ท่านละ ห้าบาทครับ
พลาดไปหนึ่งข้อก็ไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังลุ้นเงินแสนกันต่อนะครับจากเรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ
ยายหมื่นเหนื่อยเหมือนกับคล้ายเหมือนกับคนจะขาดใจจะช็อกนะ
โรงพยาบาลหมอก็บอกว่าถ้าช้าอีกชั่วโมง หมดลมหายใจ
อยากจะให้ยายหมื่นสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรง อยากจะอยู่กันได้ไปนานๆ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือสิ่งใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏอยู่บนลายเก้าอี้นะฮะ
ตัวเลือกที่สามบัวรดน้ำ

ถูกข้อนี้นะฮะหนึ่งแสนบาทนะครับแล้วกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะฮะ

เพราะว่าสิ่งที่ไม่มีอยู่บนเก้าอี้นั้นนะครับนั่นก็คือ

ครอบครัวแม่หมื่นจากจังหวัดราชบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
วันนี้เรามีสิทธิ์เปิดได้สองตู้ด้วยกันนะฮะประจำที่ครับ
ตอนนี้เอเซียต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีสี่สิบวินาทีมีค่ามากมากนะครับ
แล้วขอให้โชคดีถ้าพร้อมแล้ว

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วสู้สู้สู้สู้เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาได้แล้วหนึ่งดอกไหมลูก

โบนัสหลังตู้หมายเลขสาม
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ ข้าวสารหนึ่ง
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
นะครับ หมายเลขหนึ่งนี้นะฮะ โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่นี่นะ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ก็คือ
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของแม่หมื่นจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดแล้วก็อย่าท้อนะแม่นะเห็นบอกว่าแม่คิดมากด้วยในตอนนี้บาง
เรื่องนะครับแม่หลับไปตื่นนึงแล้วตื่นมาพรุ่งนี้มันมีพระอาทิตย์ขึ้นมาใหม่เพราะ
ฉะนั้นยังมีวันใหม่แม่ก็ต้องสู้ให้ได้
คุณผู้ชมครับวิกฤตจะเล็กลงได้นะครับถ้าคนในครอบครัวจับมือกันไป

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่หมื่น
ทานน้ำใจกันคนละเล็กละน้อย

ฝากครอบครัวเล็กนี้ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชม

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ตอนนี้ พ่อแม่ก็เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
น้องสาวก็คือว่าเขาสติไม่ค่อยดีอะ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

เวรเวรเวรเวร